เรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ที่ถูกเรียกคืนกันอยู่เรื่องของโควิดสิบเก้า

แต่ดูเหตุนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เพิ่ง
เกิดขึ้นล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะครับ

แล้วควันคือเต็มพื้นที่เลยอะ
นี่ฮะเป็นโรงงานบรรจุ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ

จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
มุมนี้ก็จะเห็นว่าไปช่วยกันนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่นั่นรายงานมาว่า
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะครับ
เปลวไฟยังลุกไหม้อยู่นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นจุดของโรงงานที่เป็นสายพานการบรรจุน้ำมันเครื่อง

เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วมากนะฮะ
ระดมรถฉีดน้ำดับเพลิงมาสี่สิบคันได้นะฮะ แต่ยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะครับ
คือรถดับเพลิงเนี่ยมาจากทั้งราชบุรีประจวบจากปฐุมธานีเข้าไป
ก็คือต้องมาจากทุกพื้นที่ที่ระดมกันมาได้อะค่ะ นี่ที่เขาย้อยเพชรบุรี
ต้องประสานขอรถฉีดโฟมจากกรุงเทพมาด้วยนะฮะเพราะว่าเกรงว่าจะมีสารเคมีอะไรพวกนี้นะครับ
ตัวอาคารเนี่ยคือเจ้าหน้าที่บอกว่ามีโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ
แล้วก็นานตั้งแต่สี่โมงเย็นกว่าจนถึงขณะนี้อาคารเริ่มซุดตัวนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามฉีดน้ำควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดอยู่นะครับ
พนักงานที่หนีรอดชีวิตออกมาจากอาคารได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุอันนี้เป็นเบื้องต้นนะ
ของพนักงานที่เจอบางส่วนนะฮะ
จริงอย่างไรต้องรอการสอบสวนหาสาเหตุนะฮะ
งานบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังบรรจุน้ำมันกันอยู่
บรรจุน้ำมันใส่ถังสองร้อยลิตร
แล้วน้ำมันเนี่ยจังหวะนั้นมันล้น
คนงานก็ไปสับคัทเอาท์นะฮะ
อาจจะต้องหยุดเครื่องหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
แต่มันเกิดประกายไฟเกิดขึ้นกระเด็นไปถูกน้ำมัน
น้ำมันที่มันล้นเนี่ยมันก็ลุกลามไฟไหม้
แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
พอแจ้งเจ้าหน้าที่ไปก็ประสานรถดับเพลิงมากัน
ครับ ทั้งด้านในด้านนอก
ต้องฉีดด้านในด้านนอกนี่พยายามโอ้โหเนี่ย
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่

เนี่ยเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง